สำหรับเรื่องของระดับน้ำโขงในตอนนี้นะคะลดลง

ใช่ค่ะทำให้ทางด้านของผู้ประกอบการดูดทราย
ทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวนะคะพยายามที่จะดูดทราย
เพื่อที่จะนำไปใช้ในการก่อสร้างทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวเลยนะคะ
ขณะที่พระธาตุกลางน้ำที่จมอยู่ในแม่น้ำโขง
ตอนนี้โผล่พ้นน้ำร่วมสามเมตรแล้วค่ะ
นี่เป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่คนรอนะ
ที่จะไปกราบไหว้บูชานะครับ
พระธาตุกลางน้ำหรือว่าพระธาตุล่าหนอง
จมอยู่ในแม่น้ำโขงบริเวณชุมชนวัดธาตุเขตเทศบาลเมืองหนองคาย
โผล่ขึ้นจากน้ำค่ะกว่าสามเมตร
ส่วนที่โผล่ให้เห็นขณะนี้เป็นริมฐานองค์พระธาตุ
แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะโผล่มากขึ้นเรื่อย
จากการที่ระดับน้ำในแม่น้ำโขง
มีแนวโน้มลดต่ำลงอีกนะคะ
ส่งผลให้พุทธศาสนิกชนทั้งไทยและก็ลาวค่ะ
สามารถเข้าไปกราบสักการะได้นะคะ

โดยทางชุมชนวัดท่าจะมีเรือไว้บริการ
ล่องไปนมัสการถึงองค์พระธาตุ

ปักไว้บนฐานขององค์พระธาตุ

โดยเฉพาะในช่วงเวลาของช่วงกลางคืนนะคะ

และแม่น้ำโขงเป็นแม่น้ำที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ
ถ้ากลางคืนคือมืดสนิทเลยนะคะ
และจากการที่ระดับน้ำโขงลดต่ำลง
ทำให้ผู้ประกอบการทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาว
เร่งดูดกรวดทรายในแม่น้ำโขง

พระธาตุกลางน้ำแห่งนี้เป็นพระธาตุที่มีขนาดใหญ่นะคะ
บรรจุพระบรมศาลีริกฐาตุฝ่าพระบาทเบื้องขวา
ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเก้าองค์
ซึ่งเดิมนั้นพระธาตุตั้งอยู่ที่กลางลานวัดธาตุ
แต่ถูกกระแสน้ำโขงที่เชี่ยวกราก
กัดเซาะตลิ่งพังเสียหายทำให้องค์พระธาตุจมลงไปในแม่น้ำโขงตั้งแต่ปี
กว่าปีเกือบสองร้อยปีนะคะ หกสิบ เจ็ดสิบ

ใช่ค่ะหนึ่งร้อยเกือบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปี